ตลอดข่าววันนี้ขอเปิดเวทีประชันลีลาแซ่บมันฮากับการประกวดส้มตำลีลา
ที่เห็นแล้วต้องบอกเลยครับว่าจัดหนักจัดเต็มตามกระจุยแดนกระจาย
เรียกว่าไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียวล่ะครับแต่ละเวทีก็ควักลีลา
มาประชันกันหลายแบบหลายสไตล์จะมีแบบไหนบ้างไปชมกันเลยครับ
ว้าว
เริ่มกันที่สายสวยสายนี้เนี่ยจะรวมพลังความสวยมาแบบพร้อมเพลียง
สายสะโพกยกย้ายพอน่ารักไม่ให้พื้นช้ำหรือรองเท้าสึก
เป็นการโชว์ดุจดังมิสแกนแดนซ์หน้าครกช่างสวยงามและน่ารักเสียจริงๆล่ะครับ
ต่อกันเลยที่ศึกชนช้าง ไม่ใช่ครับ ต่อกันเลยที่สาวสวยอวบสุดน่ารักคึกคักเวลาเธอเต้น
ลีลาควงสากหมุนติ้วติ้วติ้วนั้นเนี่ยแรงดีไม่มีตกจริงๆล่ะและไม่เป็นสองรองใครเลยนะฮะ
แต่ที่โดดเด่นเตะตาอยู่ตอนนี้เห็นจะเป็นเจ้าไขมันตรงหน้าท้องนี่แหละครับ
ที่มันกระเพื่อมตามจังหวะดนตรีอยู่ตอนนี้
บอกสิเออเธอจะเอาเท่าไร เอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร
ยังไม่หมดนะสายต่อไปไม่รู้ว่าเขามาแข่งส้มตำลีลาหรือแต่งหน้าวันฮาโลวีนกันแน่
กับสายนี้เลยสายนอกกลัว
คุณแม่คุณเอ้ยถามจริงล่ะครับ
เวลาเต้นเนี่ยแล้วหันมาเจอกันมีตกใจกันบ้างหรือเปล่าเนี่ย
แต่ขอบอกนะว่าคนดูอย่างเราเนี่ยภาวะครับ
และบางทีมไม่ได้มากันมือเปล่ายังพกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาในงานอีกด้วยล่ะครับ
ดูสิคุณผู้ชม
ขนลุกขนพองไปหมดเลยล่ะครับ
ปิดท้ายกันที่สายโนสนครกโนสนสาก
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไป เหมือนไหมล่ะครับ
ขอใส่ใจแค่ลีลาเป็นพอสายนี้เนี่ยจะดุเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนไปดู
ป๊าดติโถคือมาม่วนคักม่วนหลายแท้เนาะ
เต้นกันขนาดนี้เนี่ยรับรองได้ว่าสุขภาพดีกันทุกคนแน่นอนล่ะครับ
เห็นแล้วก็ปวดเอวแทนจริงครับ